คุณผู้ชมครับทีมข่าวของเราตอนนี้ก็แบ่งกำลังไปสองจังหวัดนะฮะ
ไปอยู่ที่ถ้ำหลวงเชียงรายและหนึ่งจังหวัดนะครับ
แล้วก็ไปที่ภูเก็ตอีกหนึ่งจังหวัดติดตามสถานการณ์จากเหตุเรือล่มนี่แหละครับ
ตอนนี้เราจะมีรายงานสดมาจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากจังหวัดภูเก็ตครับ
เชิญคุณสมศักดิ์นะครับ คุณสมศักดิ์ครับ เชิญค่ะ เชิญครับ
ความคืบหน้าล่าสุดนะครับสำหรับสถานการณ์เรือล่มที่จังหวัดภูเก็ต
ตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานที่ผ่านมานะครับล่าสุดนั้นมีผู้สูญหายทั้งหมดห้าสิบหกคน
แล้วก็พบเป็นผู้เสียชีวิตแล้วจำนวนสิบหกคนนะครับขออภัยครับ
ยี่สิบเอ็ด คนนะครับแล้วก็ยังเหลือที่ต้องค้นหาอีกสามสิบห้าคน
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังทำการค้นหาอยู่บริเวณที่เกิดเหตุ
แล้วก็สิ่งที่เจ้าหน้าที่ต้องการมากที่สุดในขณะนี้ก็คือถังออกซิเจนดำน้ำแบบ

นายนรพัฒน์ปลอดทองนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
พร้อมด้วยพลเรือตรีเจริญผลคุ้มราศีนะครับรองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สาม
เย็นวันที่ห้ากรกฎาคมนะครับในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต

ส่งผลให้เรือล่มจำนวนสามลำมียอดผู้สูญหายทั้งสิ้นนะครับ
ห้าสิบหกคนล่าสุดนั้นพบว่าเสียชีวิตแล้วยี่สิบเอ็ดคนนะครับ
และก็ยังคงศูนย์หายอีกสามสิบห้าคน
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งหาผู้สูญหายนะครับ
จมอยู่ใต้ท้องทะเลนะครับ
แล้วก็นอกจากนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ยังยืนยันว่าได้ประกาศเตือนห้ามเรือออกจากฝั่ง
ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนแล้ว
ตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
แต่วันที่สี่นะครับ คือ
คือบอกว่าเรือเล็กนะฮะ ควร นะควร

ซึ่งเราก็จำลองมาจากของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ

แจ้งมาบอกว่าวันที่ห้าถึงวันที่สิบสอง
ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่หลายวัน
เนื่องจากมันจะมีจุอากาศได้มากขึ้น
ตอนนี้กำลังระดมขอความร่วมมือจากภาคเอกชน
ที่ขอฐานอากาศคู่ นะครับ

เพราะว่าเราขออนุญาตว่าไปปฏิบัติภารกิจที่เชียงรายเกือบทั้งหมด
ก็เลยตรงนี้มีข้อจำกัดนี้ก็กำลังเขา

ต้องการสักเท่าไหร่ได้คะ ก็ต้องขอสักยี่สิบ

ตอนนี้ถ้าถ้าทางภาคสื่อมวลชนได้ประกาศขอจากในตัวภูเก็ตได้เนี่ย

แต่ตัวนี้เราขอจากทัพเรือภาคสองที่สงขลากำลังลำเลียงมานะครับ
บริเวณท่าเทียบเรืออ่าวฉลอง
สำหรับการค้นหาภารกิจในครั้งนี้นะครับเป็นการทำงานบูรณาการร่วมกันระหว่างทัพเรือภาคที่สาม
ตำรวจน้ำเรือประมงเรือจากกรมทรัพยากรทะเลและชายฝั่ง
เรือจากกรมเจ้าท่าร่วมบูรณาการในการค้นหาตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ในช่วงเช้านั้นก็ได้มีการนำเฮลิคอปเตอร์จากทัพเรือภาคที่สาม
มาบินวนหาผู้สูญหายทั้งหมดด้วยครับ
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคา
แล้วก็พลตำรวจเอกศีวรารังสิตพรมนกุลนะครับผู้อ่ารองผู้ว่าอ่า
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็ได้เดินทางมาที่บริเวณอ่าว
ฉลองแห่งนี้นะครับเพื่อที่จะมาติดต่อประสานงานหรือว่าอำนวยความ
ช่วยเหลือให้กับทางจังหวัดภูเก็ตและก็ทหารนะครับหากมีเหตุที่ต้องการความ
ช่วยเหลือนะครับส่วนการค้นหาผู้สูญหายทั้งหมดนั้น
เจ้าหน้าที่ยังคงทำกันอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าด้วยข้อจำกัดทางธรรมชาติ
นั่นก็คือระดับน้ำลึกประมาณสี่สิบเมตรจึงต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ
ซึ่งมีจำนวนไม่มากนะครับและก็ข้อจำกัดนั้นก็คือ
ผู้ที่ดำน้ำนั้นต้องลงไปในน้ำแค่สองคนเท่านั้นครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากท่าเทียบเรืออ่าวฉลองจังหวัดภูเก็ตครับ